ต้องบอกว่าตำรวจนอกรีดแบบนี้นะ

ทำให้เป็นเยี่ยงอย่างเชื่อดไก่ให้ลิงดูค่ะ
คือชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขามีการไลฟ์สดค่ะเมื่อวานนี้ขณะที่ตำรวจจริงเนี่ยนะ
ไปบุกจับดาบตำรวจนายหนึ่งค่ะ
ลักษณะคือเรียกรับสินบนแล้วบอกคนที่ทำความผิดนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากถูกจับเนี่ย
ก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กันก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ค่ะ
เราถูกข้อหาเรียกรับเงินนะ

ตีไก่อะจับยาแล้วตีไก่นั้นขอเชิญไปโรงพัก
นะเข้าจับกลุ่มตำรวจ ที่ตู้ นะครับ
ในการ เอาเหยื่อมาเรียกเรียกเงินนะครับ นี่เป็นผู้เสียหายนะครับที่ถูก นะครับ เรียกรับ
สินบนแล้วก็จะเอาตัวไปข่มขืนกระทำชำเลานะครับ เสียงที่ภาคเมื่อสักครู่ คุณอัจฉริยะเรือนรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมค่ะ

ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสมุทรประการ
ไปควบคุมตัวตำรวจยศดาบตำรวจค่ะ
ซึ่งประจำการอยู่ป้อมตำรวจบางด้วนในอำเภอเมืองสมุทรปราการ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็นำตัวดาบตำรวจนายดังกล่าวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ถามว่าที่มาที่ไปเนี่ยเขาไปซ้อนแผนไปรู้ได้ยังไงว่าดาบตำรวจนายนี้
เรียกรับผลประโยชน์แล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องหาเพื่อแลกกับการปล่อยตัว

เนื่องจากว่าผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวแนนเนี่ยเธอเป็นผู้เสียหายไปร้องเรียนกับคุณอัจฉริยะกับผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรปราการบอกว่า
เธอถูกจับกลุ่มในข้อหาคือมียาบ้าไว้ในครอบครองสองเม็ด
แล้วดาบตำรวจนายนี้ก็จะนำตัวเธอเนี่ยไปที่ป้อมยามดังกล่าว เสนอบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์กับนางสาวแนนเพื่อแลกกับอิสรภาพไม่ต้องถูกดำเนินคดี
แต่เธอบอกว่าเธอไม่ยอมตำรวจนายดังกล่าวค่ะ ก็เลยบอกว่างั้นเอาเงินมา ห้าหมื่น บาทแล้วจะปล่อยตัวไป ครับ
เธอบอกไม่มีถึงหรอกนะห้าหมื่นบาทเธอมี สองหมื่นห้าพัน บาทตำรวจนายดังกล่าวก็คือดาบตำรวจที่ถูกจับกุมเนี่ยนะคะ
ยอมค่ะ ยอมรับเงินจำนวนดังกล่าวโดยให้อาสาตำรวจนายหนึ่งเป็นคนรับเงินแล้วปล่อยตัวนางสาวแนนผู้เสียหายไปครับ
กระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะดาบตำรวจนายดังกล่าวยังไม่พอนะ โทรมานัดให้เธอเนี่ย มาพบที่ตู้ยามดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ติดต่อเพื่อนของเธอเนี่ยมาร่วมหลับนอนด้วย นั่น
ตำรวจเขาก็เลยซ้อนแผนไปจับกลุ่มดาบตำรวจคนดังกล่าวไปโรงพักค่ะ คุณอัจฉริยะบอกว่า ครับ
เรื่องนี้นะมีตำรวจเกี่ยวข้องสองนายอสอาสาสมัครตำรวจเกี่ยวข้องอีกสองนาย
ใช้วิธีการก็คือจับคนที่ทำผิดกฎหมายแล้วไปเรียกรับสินบน
หากเป็นผู้หญิงก็จะพาไปร่วมหลับนอนเพื่อแลกกับการปล่อยตัวก็คือแลกกับอิสรภาพ
หากไม่ยอมก็จะรีดเงินคุณรู้ไหมเดาสิ
พฤติการแบบนี้ตำรวจพวกนี้ทำรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่

แสนถึงหนึ่งล้านบาทแล้วทำมานักต่อ
แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วเอาเงินมาแบ่งกันค่ะ
ผู้กำกับสพเมืองสมุทรประการนะคะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสอบสวน
ส่วนว่าจะให้พักราชการหรือไม่อย่างไรออกจากราชการหรือไม่อย่างไรนั้น
ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่าลืมนะคุณผู้ชม
ตำรวจดีต้องชมตำรวจไม่ดีอย่าลืมแชร์และนำเสนอข่าว
ประจานกันให้เยอะค่ะ ต้องจับกลุ่มให้ได้ด้วยนะ